เมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยมีพนักงานที่เขาขับรถบรรทุกขยะ
ของเทศบาลนครอุดรธานี
เขาไปเห็นว่ามีอะไรคล้ายกับศพคนลอยอยู่ในลำห้วย
แถวสถานีสูบน้ำที่อุดรธานี
แต่เพื่อนบอกว่าโอ้โหไม่ใช่ศพคนหรอกตุ๊กตา
ก็กลับไปนอนคิดทั้งวันทั้งคืน

วันนี้ขอมาดูอีกทีนะ เฮ้ยศพจริง เป็นศพคนจริงๆนี่ฮะก็เลยแจ้งตำรวจ ค่ะ อ้าว
ให้มาตรวจสอบ ตรงนี้ครับเมื่อวานมาเห็นแล้วล่ะ แต่เพื่อนบอกตุ๊กตา
เขาก็กลับไปนอนคิดทั้งคืน อ๋อด้วยความที่ขยงขยะอะไรมันก็เยอะไง

สุดท้ายแล้วใช่จริงจริงนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจสพเมืองอุดรธานีให้มาตรวจสอบนะครับ
เป็นศพที่ลอยอืดอยู่ในลำห้วยหมากแข้ง
บริเวณหน้าสถานีสูบน้ำลำห้วยหมากแข้ง
เลี่ยงเมืองอุดรหนองคายนะครับ
ในพื้นที่ตะบนหมากแข้งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ศพที่เจอเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
เป็นผู้หญิงรูปร่างเล็กนะครับผิวขาวอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี
ความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตร
เดี๋ยวท่านฟังไว้นะฮะเผื่อใครเป็นญาตินะครับ
ก็ไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สพเมืองอุดรธานีนะ
ศพนี้สวมเสื้อลูกไม้คอกลมแขนสั้นสีดำ
ษณะแบบขาบานนะครับเป็นลายไทยสีน้ำตาล
จะคล้ายกับชุดพนักงานนวดแผนโบราณอะไรอย่างนี้ที่เขาอยู่ตามร้านนวดอะ
กางเกงประมาณอย่างนั้นนะครับลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ในลำห้วยนะฮะ
แล้วก็มีเศษขยะเศษวัชพืชเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ลำห้วยนี้ลึกประมาณเมตรกว่านะครับ
แล้วที่สรรคูลำห้วยนะมีความสูงชันประมาณห้าเมตรนะ
เพราะฉะนั้นมันก็ยากต่อการเอาศพขึ้นมานะครับ
ทางกู้ภัยต้องเอาเชือกแล้วก็ห่วงยางลอยไปนะฮะ
แล้วก็ไปผูกกับศพแล้วก็ดึงศพขึ้นไปจากลำห้วย
ก็ยากลำบากหน่อยแล้วฮะ
ที่สำคัญก็คือต้องพยายามอย่าทำให้ศพเสียหายไปมากกว่านี้ด้วย
เดี๋ยวจะยากต่อการสันนิษฐานชนะสูตรนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
เนื่องจากเส้นผมความยาวประบ่าหลุดล่วง แล้วก็มีหนอนด้วยอะ อ๋อ
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปหมดนะฮะ
หนอนนี่ก็ตัวสักหนึ่งเซนล่ะค่ะ
คือตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสามารถสันนิษฐานได้
ตัวมันก็โตอยู่พอสมควรหนอนที่มันขึ้นอยู่ตามศพอะนะ
ไม่มีบาดแผลอะไรนะฮะร่องรอยถูกทำร้ายก็ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เก็บศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะฮะ
เพื่อรอญาตินะครับว่าจะเป็นญาติของใครนะครับ
นายชายาวิเศษศรีอายุสี่สิบแปดปี
เป็นผู้มาพบศพคนแรกบอกว่าเมื่อวานนี้สี่โมงเย็น
เขากับเพื่อนรวมสามคนนะครับเอารถบรรทุกขยะมาล้างที่สถานีสูบน้ำแห่งนี้
แต่ตอนที่เขาเดินไปเดินมาเขามองไปเนี่ยเขาเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ขยะ
มันมีลักษณะคล้ายศพคนด้วย
แต่เพื่อนที่มาด้วยกันบอกว่าไม่ใช่หรอกมันตุ๊กตา

เขาก็ยังไปบอกให้หัวหน้างานฟังอยู่เหมือนกัน
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีใครเชื่อ
ก็เก็บความสงสัยค้างคาใจเอาไว้หนึ่งคืน

ทางพี่ชายาเขายังคาใจอยู่ไง
เสร็จงานวันนี้เขาก็เลยอะมาดูอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้มาถึงลองใช้ก้อนหินปลาลงไปในจุดที่สงสัย
ตรงเศษขยะกับเศษวัชพืชกับตุ๊กตาที่เพื่อนบอก
พอปลาไปปุ๊บ น้ำมันก็แตกกระจายเป็นวงไง
เศษขยะวัชพืชมันก็แตกออกไปนะครับ

ชัดเลยแขนกับขาชัดเลย
ศพแน่นะฮะก็ตกใจมากก็ไปแจ้งตำรวจ
แต่อีกมุมนึงเขาบอกว่าเขาก็ดีใจ
ที่เขาสามารถไขข้อข้องใจของตัวเอง
แล้วก็สามารถช่วยคนตายให้ขึ้นมาจากลำห้วยได้
ดีใจทั้งตกใจว่าถ้าเป็นคนเนี่ยจะได้ ตามหาญาติหยังเขานะครับต้องให้บุญเฮ็ดหยังถ้าเป็น ถ้าผมเป็นค่าใจผมนะ ไปเฮ็ดงานเบิดมือกับ
เป็นค่าค่าใจ ว่ามองให้มันเป็นคนนี่ถ้าเกิดเขาเน่าเขาเปื่อยลงไป
ญาติพี่น้องเขาบ่เห็น ศพ ครับบ่ได้ เฮ็ดบุญเฮ็ ดอะไร ครับเลยพากันเนี่ยทีมงานสามคนนี่มา มาเลยว่าอันนั้นน่ะแล้วเขาเขาโทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วซุ่มก็มาดูมันเป็นคนบ่ แต่ต่าง คนต่างย่านเขาบ่รู้เนาะก็เลย มามาอีกเทื่อนึง เออ อืมแม่นอีหลีป่ะ
ถ้าใครสงสัยว่าเป็นญาติที่หายตัวไปนะฮะ
แล้วก็มีลักษณะอย่างที่เราบอกไป
ท่านก็ติดต่อที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรอผลชนะสูตรอย่างละเอียด
ว่าตกลงแล้วมันจะเกิดจากอะไรก็มีอยู่สองสามอย่างนะฮะหนึ่งก็
ก็คือพลัดตกลงไป
แล้วมันก็ขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันลำบากมาก ใช่
ฆ่าตัวตายคือตั้งใจฆ่าตัวตาย

หรือไม่ก็สามฆาตกรรมอำพราง
คือเอาศพมาทิ้งตรงนี้
ยังรออยู่นะครับผลการชนะสูตรนะครับ
ก็ขอบคุณคนที่เจอศพนะคะแล้วก็แจ้งข้อมูลเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมครับ